พี่อุ๋ยตั้งชื่อแล้วกันให้เดี๋ยวมินเล่าให้ฟัง ขำอะไรอะ เอาว่าอย่าง

คือมีคู่รักคู่นึงเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงนะ

เขาขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งล้มหมดสติ

ผีสิงวิญญาณตามหลอกหลอนหลายตนมาก

นอนละเมอพูดภาษาจับใจความไม่ได้

ไม่เชื่อใช่ไหม ไปดูคลิป เหรอไหนดูสิ หมูอ้วนเป็นไรเป็นไรเป็นไรตื่นตื่นตื่น ตื่นเป็นไร เป็นไร เป็นไร
คนที่บอกผีผีผี

แฟนของคุณแก้วเป็นคนถ่ายเอาไว้

เธอบอกผีผีผี

มันมีรอยขูดตามร่างกาย
ไหน เหรอ น่ะ เออ

ผี ทำ เมื่อกี้ ตัวเองบอกว่าฝันว่านางมาอยู่ปลายเตียง

แล้วเราก็นอนในห้องไม่ได้ไปไหนกัน
มันรอยรถล้มหรือเปล่า ลองฟังเขา
สิว่าเขาว่ามันรอยอะไร ดูดิ มันเป็นรอยขูดอะตื่นขึ้นมาเนี้ย ตามคอตามอะไรอย่างเงี้ย โหรอยขูดเยอะมากเลยมันทำอะไรตัวเองอะ

คือเธอบอกคือมันหาสาเหตุไม่ได้อะพี่อุ๋ย

คุณแก้วเธออายุสามสิบห้าปีนะ

ก็เลยตัดสินใจบอกหมอปลาช่วยด้วยช่วยหน่อย

บอมอภิวัตรลงพื้นที่

จุดเริ่มต้นคือหกพฤษภาคมคุณแก้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
เพราะจะไปฆ่าตัวตาย แต่ปรากฏว่ารถเสียหลักตกข้างทางในคืนเดียวกัน
หลังจากนั้นก็มีอาการแปลกเลย ฝันเห็นผีผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณ
่งผ้าถุงสีเขียวสบายสีเหลืองมาหาบอกว่า
กูจะเอามึงให้ตายมึงโชคดีนะมึงไม่ตายอีกนิดเดียวจะถึงเสาไฟฟ้าอยู่แล้ว
มึงดวงดีนะที่ยังไม่ตาย
นี่ทำไมมึงไม่ตายนี่นี่
แล้วคุณแก้วก็จะฝันถึงผีตัวนี้ทุกวัน
ผีก็จะชวนไปอยู่ด้วยชวนไปอยู่ด้วย
ในฝันนี่เอาข้าวปลามาให้กินเอาอกเอาใจทุกอย่าง
เอ้าตอนแรกบอกจะเอาให้ตายตอนหลังมาเอาใจ
คุณแก้วพยายามสวดมนต์ไล่ ก็เลยพาหนีเข้ากรุงเทพเลยเธอ
เผื่อมันตามมาไม่ทันเพราะว่าเราขับรถผีอาจจะไม่ได้ขับรถ
เจออีกแล้ว อุ้ยตายแล้ว เจออีกตัวเป็นตัวใหม่ แต่ใส่ชุดไทยคล้ายกันเลย
ยืนอยู่ปลายเตียงสองคนสองตัวบอกว่าเป็นเมียมึงคนเดียวเหรอ
แล้วกูสองคนน่ะไม่ใช่เมียมึงเหรอ พวกกูก็เมียมึงนะ
กูตายเพราะมึง แก้วก็งงนะ
พี่อุ๋ยงงไหม อ่าดิฉันก็งง งงฮะ อ่า
คุณแก้วเลยบอกเออเดี๋ยวบวชให้ วิญญาณสวนกลับมาเลยบอก กูไม่เอา
กูไม่ต้องการบุญ อ้าวต้องการอะไรก่อน
มันแสบจริงไอ้พวกนี้ เช้าวันต่อมาก็เลยไปเดินห้าง
ขนาดโดนผีขนาดนี้ยังมีอารมณ์ไปเดินห้างอีกเหรอ
มันก็ต้องทำให้ตัวเองสบายใจไหมพี่อุ๋ย เป็นพี่ที่ไปวัดก่อนนะ
ไปเดินห้างก่อน ก็คุยกันคุยกันคุณแก้วเลยบอกว่าเออ อะ
เราว่าเราต้องบวชแล้วว่ะแล้วอยู่อยู่เป็นลมไปเลยอ่า
เลยต้องกลับโรงแรมอีกครั้ง พอพูดว่าเออไม่บวชแล้วก็ได้
อาการทุกอย่างก็หายไป ก็เลยย้ายโรงแรมหนีอีก
เอ้าก็หายแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ไม่รู้เผื่อฝันแล้วเจออีก
ก็เลยย้ายโรงแรมหนีอีก อ่าแล้วยังไงต่อ
โรงแรมแรกเขาบอกไม่มีสาร โรงแรมที่สองมีสารพระภูมิ
ก่อนเข้าพักยกมือไหว้สารก่อนเลย มันตามมาอีก หนักกว่าเดิม
คุณแก้วบอกนอนกลางวัน โดนผีผู้หญิงลุมข่มขืน
ดูสิ พ่อ พ่อตื่น มีรอยขูดตามตัวอีกแล้ว อื้อหือ
แล้วเสื้อก็หลุดเอง ท่าไม่ดีแล้ว โอ้ยตายแล้ว
หนีไปโรงแรมที่สาม

นี่อรัชพรนี่คุณแก้วเล่าใช่ไหม คือที่ฉันงงอะ
อ้าวนี่
โรงแรมที่สามละเมอเหมือนคุยกับคนอื่น ตีสอง อ่านติด
เขาบอกมีถ่านติดแล้วตื่นมา ตีสองของทุกคืน อ่า
คุณแก้วจะละเมอเหมือนคุยกับคนอื่น แล้วก็เนี่ยเหมือนเหมือนมีฐานติดที่หน้าที่ขาที่เท้าเหมือนเป็นรอยมือ
ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะ เห็นเป็นขีดขีดอย่างนั้นเหรอ ค่ะ
อันนั้นรอยขวนที่โดนลุมข่มขืนไง เออเอา ทั้งขวนทั้งถ่านเลยเหรอ
หมอปลาลองมาช่วยหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เขากลัวจริง
เขากลัวว่าเขาจะไหลตายไปเลยอะ เปื้อนได้ยังไงอะแปลกนอนนอนหลับ
ตอนเขาปิดไฟอะ เขามองเห็นเขามองเห็นเนื่องจากมันมีกระจกทีวีอะค่ะ
มันสะท้อนลงมาที่ปลายเท้าอย่างนี้แต่เขาบอกเขามองเห็นชัด
นั่งกันอยู่กับพื้นล้อมรอบเตียงเข้ามามีกี่คนเกินห้าหกคนนะคะ
ไม่ไม่ใช่แค่นะมาล้อมรอบเตียงดูดิใช่
ในฝันมันเป็นประมาณเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะเพราะเขาบอกว่า
มันเกิดที่โรงแรมเลยเขานอนอยู่บนเตียง แล้วคนพวกนั้นก็อยู่ปลายเตียง
บางคนจับหน้าจับไหล่แล้วจับขาแล้วแฟนบอกตัวเองลองเปิดดูขาเขาหน่อยสิ
เพราะว่าเห็นตรงหน้าแล้วใช่ไหมคะตอนแรกยังไม่เห็นตรงนี้
แล้วก็ลองเปิดขาแล้วที่ตกใจก็คือเปิดขามันเป็นเขม่าวดำ
เขาโดนบ่อยเนี่ยเขาป่วย เขาจะป่วยแบบไม่มีสาเหตุ
ทำให้เราใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้วมันจะมาตอนหลับ
เพราะปกติมันมาไม่ได้ นี่คุณหนุ่ยแฟนคุณแก้ว ค่ะ
แต่เอาอย่างนี้ก่อนละกัน คือเมื่อกี้คือถ้าฟังเรื่องราวของผีเนี่ย
มันก็แปลกจริงมันก็งงจริง แต่ มันอาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่า
ทำไมฮะ เพราะคุณแก้วเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะว่า
เธอคือจำได้ไหมที่คุณหนุ่ยบอกใช่ไหมว่าที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วเสียหลักตกข้างทาง
เธอตั้งใจออกไปฆ่าตัวตายเธอบอกเธอเป็นซึมเศร้า
เธอก็เลยอยากฆ่าตัวตายเพราะทะเลาะกับแฟนอืมแล้วมันมีอะไรบางอย่าง
ทำให้รถเสียหลักตกข้างทางจนหมดสติ ย้ายมากรุงเทพก็เจอผี
นี่ตอนเกิดอุบัติเหตุที่ว่ารถตกข้างทาง
เดี๋ยวเธอบอกมีภาพหลักฐานยืนยันเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจริง

แล้วเธอก็หนีหนีมากรุงเทพ

ตอนเธอหลับเธอบอกเธอจะฝันว่าเธอเป็นผู้ชาย
แล้ววิญญาณผู้หญิงที่เจอก็จะบอกเป็นเมียเป็นเมียเป็นเมียตั้งแต่อดีต
ตอนนี้ตอนนอนรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
กลัวจะไหลตายเลยอยากให้หมอปลามาช่วย
เธอบอกเธอไม่ได้บ้านะไม่ได้เสพยาด้วย

เขาจะมาเรียกบ่อยเรียกบ่อยแต่ทีนี้สิ่งที่พี่กังวลก็คือ
เมื่อคืนพี่ก็เหนื่อยอยู่ดีพี่ก็เหนื่อยแล้วมันเหมือนมันจะไหลอะ
แต่เขาบอกพี่ตลอดว่าอะไรนะ น้องจะรอ
แต่พี่บอกว่าไม่ต้องรอ แต่คือทีนี้สุขภาพพี่มันมันแย่

พี่กลัวไหลพี่กลัวไหลไปกับเขาด้วยความที่เริ่มทำดีไอ้เราก็ไม่รู้เนอะ
เริ่มทำดีเริ่มเริ่มมาแบบ คือเอาพูดตรงๆเลย
ผู้หญิงในฝันอ่อนหวานกว่าผู้หญิงที่เราอยู่
ในฝันก็คือพี่พร้อมทุกอย่างเลยอะ
อะไรแต่แต่พี่สิ่งที่พี่กลัวที่สุดก็คือกลัวไหล
เมื่อคืนก็ยังบอกเขาเลยว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นหรือเปล่านะ
เราก็เลยให้ทีม ข่าวไปที่หลักกิโลเมตรที่สองร้อย เพราะฉะนั้น
ถนนสายโชคชัย เดชอุดม ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ไปหาเพื่อนคุณแก้ว บอกจุดนี้แหละคือจุดที่แก้วอะ
ขี่รถตกถนนเป็นถนนสี่เลนข้างทางเนี่ยเป็นทุ่งนา
เพื่อนบอกก็อยากให้หมอปลามาช่วยจริงนะเพราะกลัวว่าวันหนึ่งอะ
เพื่อนจะไหลตายจะถูกวิญญาณพาตัวไปหรือเปล่า
หมอปลาค่ะหมอปลาบอกว่ากรณีที่เกิดกับคุณแก้วเนี่ย
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะ เพราะจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
อาจจะเป็นจุดที่เคยมีคนตายมาก่อนส่วนตัวก็เคยเจอเคสแบบนี้มาเหมือนกัน
เชื่อว่าอาการที่คุณแก้วเป็นอยู่คือโดนผีเล่นงาน
ถามว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้ผมเคยเจอไหมเจอบ่อย
เพราะบางคนเนี่ยเขาถือว่าพอประสบเหตุปั๊บ
แต่บางคนไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องทางด้านด้าน
ไปรักษาพอออกจากโรงพยาบาลผีมันก็จะตาม
ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมไอ้ตรงนั้นมันมีคนตาย
ผมเชื่อเลยว่าเป็นไปได้และผมเชื่อว่าเคสเนี้ย

ผมคิดว่าน้องกำลังโดนผีเล่นงานอยู่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอให้ผีที่อยู่ในตัวน้อง

คุณแก้วแกชอบนอนฟังเรื่องผีทุกคืนก่อนนอนค่ะ
อ้าวนั่นไงนั่นไงเห็นไหม
เลยฟังเพลินไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเลย

เดี๋ยวไปไล่ดูเอานะฮะ